อะจริงตอนนี้ภาพรวมของประเทศไทยเนี่ยมันดีขึ้นเยอะมากแล้ว
ในหลายพื้นที่เขาก็เริ่มผ่อนปลนความเข้มงวดขึ้นนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือนครราชศรีมาค่ะสั่งเปิดหมู่บ้านท่าอ่างแล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจอผู้ติดเชื้อ

ให้ใครเข้าไม่ให้ใครออกตอนนี้อาการของผู้ป่วยก็ดีขึ้นนะคะ
ก็เลยมีการเปิดหมู่บ้านให้เข้าออกได้
แต่ว่าสำหรับบ้านของผู้ป่วยที่เป็นที่เป็นคนป่วยทั้งสองหลังเนี่ย
ก็ยังมีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดค่ะ นายวิเชียรจันทรโนไทย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมามีคำสั่งเปิดหมู่บ้านท่าอ่างแล้วนะคะ
อยู่ในตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัยค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยลงมติสั่งปิดหมู่บ้านนี้ สิบสี่ วัน
เพราะว่าเจอชาวบ้านติดโควิด สิบเก้า สี่ รายตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม
ล่าสุดคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลงพื้นที่ไปประเมินเรื่องของสิ่งแวดล้อม
เรื่องความพร้อมของประชาชนแล้วก็เรื่องของการระบาดวิทยาภายในหมู่บ้านแล้วนะคะ
ประชาชนให้ความร่วมมือดีมาก แล้วทุกคนก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วย
คณะกรรมการเห็นแบบนั้นก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจค่ะเลยลงมติให้เปิดหมู่บ้านได้
แต่มีบ้านสองหลังนะคะที่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก็จะต้องปฏิบัติเข้มงวดนิดหน่อยกว่าหลังอื่นๆ
เปิดหมู่บ้านแล้วค่ะทางสาธารณสุขอำเภอโชคชัยเขาก็จะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ไปให้ความรู้ไปดูแลสุขภาพของประชาชนในหมู่บ้านแล้วก็ลงไปวัดไข้ทุกวันด้วย
เอาให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่าโควิด สิบเก้า จะไม่กลับมาเยือนที่นี่ซ้ำอีก
ก็ขอให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนดเอาไว้นะคะ
ระยะห่างทางสังคมสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ล้างมือเป็นประจำและเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าป่วยหรือมีไข้
ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันทีค่ะ